คุณผู้ชมครับนี่ผมเปิดดูทวิตเตอร์

ยังคงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคาเฟ่แห่งหนึ่ง
ที่ไปเม้นต์ในเชิงที่เหมือนจะไปคุกคามทางเพศ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือในเทรนด์ทวิตเตอร์

มูลคาเฟ่ชั้นต่ำ กับอีกแฮชแท็กหนึ่งที่เกี่ยวกับสาวลิซ่าก็คือ ครับ
แต่เอาไอ้แฮชแท็กที่มันกลายเป็นประเด็นกลายมาเป็นดราม่าก่อน
รูปเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเหล่านี้ลิซ่าเนี่ยเขาไปที่คาเฟ่คาเฟ่แห่งหนึ่งที่มันมีชื่ออยู่ในแฮชแท็กนั่นแหละ
แล้วก็ถ่ายรูปยังโพสต์ลงไอจีอยู่เลย เออ ของตัวเองนะ
คืออุ้ยแล้วคนติดตามของลิซ่าตั้ง ยี่สิบ กว่าล้านไหมอะเออทีนี้ค่ะ พอมันเป็นประเด็นแบบนี้แล้วอะค่ะ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยดันเอารูปนี้ไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊กในเพจ
แล้วก็มีการพูดกันเหมือนกับเอาจริงก็พูดเล่นสนุกปากอะค่ะคุณผู้ชม
เรื่องอะจะประมูลเส้นขนบ้างแบบนี้ โซฟงโซฟามีคนให้แสนนึงแต่ราคายังไม่ถูกใจอะไรแบบเนี้ย
โถชักโครกแบบนี้ค่ะแล้วคนที่เขาอ่านเขาก็บอกว่าเอ้ยการทำแบบนี้มันเป็นการเหยียดเพศไหม
แล้วยิ่งแฟนคลับนะเขาจะเรียกว่ากลุ่มบลิ้งเขาก็ไม่พอใจสิคะ
กับข้อความในลักษณะนี้ เล่าให้ฟังค่ะว่าเจ้าของร้านคาเฟ่เนี่ยเขาไปคอมเมนต์คุยกับเพื่อน
ไปใช้บริการที่ร้านก็ถ่ายรูปในมุมต่าง
แล้วก็พูดถึงการเปิดขายโซฟาที่ลิซ่านั่งเอาลามไปถึงฝาชักโครก
แต่ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าของร้านแล้วก็เพื่อนเนี่ย
มีการออกมาโพสต์ขอโทษแล้ว
ช่างภาพเองคนที่ถ่ายรูปให้กับลิซ่าเองเนี่ยนะคะ

ถ้าไม่ลบคอมเมนต์แล้วไม่ออกมาขอโทษ
จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ขอโทษแล้วเนี่ย
ก็ขอให้เรื่องจบเพียงเท่านี้
โดยทางคนในวงการบันเทิงครับมีคุณไต้ฝุ่น

ต่อว่าการดูถูกทางเพศแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ
ไม่สมควรอย่างยิ่งพร้อมกับติดแฮสแท็ก

แต่ว่าตอนนี้ลิซ่าเขากลับเกาหลีไปแล้วนะ
ใช่ค่ะเมื่อเช้าค่ะสาวลิซ่าก็เดินทางกลับที่เกาหลีแล้ว

ได้โพสต์คลิปวิดีโอนี่เป็นคลิปวิดีโอที่คุณแม่ของน้องลิซ่าเนี่ยนะ
ไปส่งนี่แล้วคุณแม่ค่ะคือคนชื่นชมมากเลยนะ
คุณแม่ดูแบบดูทักทายแฟนคลับโค้งไหว้อะไรอย่างนี้

น่ารักมากอะค่ะแล้วก็มีภาพที่ลิซ่าเนี่ย
อดลากับเพื่อนสนิทสีหน้าค่อนข้างเศร้า
แล้วก็มีการแชร์ภาพที่ลิซ่าเดินถือกระเป๋าโบกมือ

ยังไม่ได้ลบนะคะภาพที่ถ่ายที่คาเฟ่นั้นเนี่ย
แต่ว่าไม่มีการเช็คอิน
ไม่มีภาพที่เห็นป้ายชื่อของร้าน อืม
ก่อนหน้านี้เวลาที่สาวลิซ่าเขากลับมาที่ไทยเนี่ย

นี่กับร้านก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรอย่างนี้
เจ๊วันคนก็แชร์เยอะไงจะบอกว่าน้องมาแบบเงียบ
ไปที่บาร์แถวแถวเอกมัยอันนี้ลิซ่าก็เคยโพสต์แล้วก็ลงอินสตาแก รม นี่

ใช่ค่ะบางคนก็เห็นลิซ่าแบบไปขึ้นเรือยอร์ชที่ภูเก็ต
คือเป็นการพูดถึงในทางชื่นชมทั้งนั้นเลย
แต่ทำไมแบบเจ้าของร้านนี้ทำไมถึงมาโพสต์อะไรแบบนี้
ไปคอมเมนต์ถามอะเออแบบอะไปขอดมโซฟาคิดเท่าไหร่
เจ้าของร้านตอบว่ารอบละพันถ้าเกิดคนรู้จักเอาร้อยเดียวพอแบบนี้

แก้วกับช้อนที่ลิซ่าใช้บอกให้เสนอราคามา

เจ้าของร้านบอกว่ายังไม่ได้ล้างล้างไม่ได้เดี๋ยวราคาตก
แล้วคนก็มาขอเสนอห้าหมื่นขอกลิ่นเดิมนะแบบนี้
นั่นไงแทนที่จะเอาภาพไปโพสต์โปรโมทในเชิงสร้างสรรค์เนาะ
จะได้ประโยชน์มากกว่าแบบนี้ด้วยซ้ำไป ใช่ค่ะ
ก็กลายเป็นดราม่าตอนนี้ถึงแม้จะมีการโพสต์ขอโทษแล้ว
คอมเมนต์ลบโพสต์นั้นไปแต่ว่ามันไม่จบหรอก
คนเขาแคปเอาไว้เห็นหมดทุกข้อความ
ก็ระวังกับการใช้สื่อแบบนี้แล้วกันนะครับ